คุณชูวิทย์ยังอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ไปตีแสกหน้ากันที่นั่นไปหลายวันแล้วค่ะ มีเรื่องเยอะหลายเรื่องให้ไปตีแสกหน้านะคะ วันแรกเนี่ยเป็นเรื่องของร่มเก้าอี้ผ้าใบริมชายหาด วันที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการออกโฉนดที่มีปัญหาซับซ้อนมากมายนะคะ แต่คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าคุณชูวิทย์ไปตีแสกหน้าแล้วมันแก้ปัญหาได้ผลนะ โดยเฉพาะเรื่องของร่มและเก้าอี้ผ้าใบชายหาดนะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยคสช.เขาจัดระเบียบใช่ไหมคะ
คุณชูวิทย์ก็ลงพื้นที่ไปบอกว่าจริงๆแล้วนักท่องเที่ยวเขาอยากให้มีแล้วก็เนี่ยพอนักท่องเที่ยวไปเที่ยวมันไม่มีเก้าอี้ให้นั่งไม่มีร่มมันลำบากนะไปไปมาๆสุดท้ายเนี่ยนักท่องเที่ยวขอบคุณคุณชูวิทย์นะคะบอกว่าไปช่วยตีแสกหน้าแล้วก็เจ้าหน้าที่มาแก้ปัญหาให้ที่หาดกำมะลาอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตค่ะวันนี้คึกคักมากเป็นวันแรกที่ทหารและฝ่ายที่เกี่ยวข้องอนุญาตให้ชาวบ้านนำร่มนำเตียงผ้าใบไปให้บริการนักท่องเที่ยวได้หลังจากที่คณะรักษาความสงบแห่ง
อนุญาตให้ชาวบ้านนำเตียงนำร่มไปให้บริการที่หาดกำมะลาได้
ก็จัดให้เป็นในลักษณะของโซนนิ่งค่ะคุณผู้ชม
คิดเป็นสัดส่วนร้อยละสิบของพื้นที่ชายหาดทั้งหมด
ถ้าหากไทยรัฐทีวีและรายการชูวิตตีแสกหน้า

ก็น่าจะยังไม่สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้
ก็เลยฝากขอบคุณมานะคะขอบคุณไทยรัฐทีวี
ขอบคุณรายการชูวิตตีแสกหน้าที่ช่วยเหลือ
จากการสังเกตของทีมข่าวของเราค่ะ
พบว่าหลังนักท่องเที่ยวรู้ข่าว
ว่าทางการอนุญาตให้มีร่มมีเตียงชายหาดแบบนี้ได้แล้วเนี่ย
นักท่องเที่ยวเขาโพสต์โซเชียลกันเต็มเลยนะคะ
เขาก็มีการช่วยประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการท่องเที่ยว

เพราะว่าหลังจากจัดระเบียบเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาบอกว่า
ที่เขาอยากจะอาบแดดมันอาบแดดยากไปนอนกลางทรายมันก็ลำบาก
เขาก็ยกเลิกการเดินทางมาที่จังหวัดภูเก็ตกันเป็นจำนวนมากเลย
ทีนี้พอมีเตียงมีร่มก็น่าจะเดินทางกันมาเยอะขึ้น